บซิด้าบอนโดวิชกุญซือของบุรีรัมยูเนเต็ดพร้อมด้วยสุชาวนุษนุ่ม
มันโดวิชก็ยอมรับนะครับว่าชุนบุ๊กเป็นทีมที่ดีที่สุดในกลุ่มนี้
แต่ว่าบุรีรำก็ทำการบ้านวิเคราะห์คู่แข่งมาพอสมควร
ซึ่งปีที่แล้วที่พบกันในรอบสิบหกทีม
บุรีรำก็สามารถสู้ได้นะครับเล่นในบ้านชนะ สามสอง แล้วก็ไปเยือนในแพ้ ศูนย์ต่อสอง
ส่วนจุดแข็งของชุนบุ๊กอยู่ที่ความแข็งแกร่งของร่างกายแล้วก็ลูกกลางอากาศ
กับลูกนิ่งที่อันตรายแต่ว่าบุรีรัมย์ก็มีฟิตเนส ในระดับที่ดีครับ
ถ้าทุกคนมีสมาธิและมีวินัยในการเล่นตลอดเกม
ก็มีความหวังที่จะเก็บแต้มได้ครับ